วันนี้คุณไปเที่ยวในประเทศไทยที่เหมือนกับได้ไปเที่ยวต่างประเทศ
เพราะบรรยากาศมันดีดีสุดเลยนะ

แต่ว่าวันนี้มีผู้ร่วมเดินทางอีกหนึ่งท่าน

ชุมพรก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยเยอะเลย
แล้ววันนี้จังหวัดชุมพรที่จะพาไปเนี่ยไม่เหมือนนะคะ
เหมือนกับว่าเราได้ไปท่องเที่ยวไกลถึงประเทศจีนเลย

ดูก่อนนี่ชุมพรเมืองไทย
นี่มันเขาหัวซานที่เมืองจีนป่ะ
ใช่ไหมเหมือนเขาเทียนเหมือนซานจริงคุณชนะนะคะ
คือดูวิวก็บอก เฮ้ยมันเมืองไทยจริงไหม
แต่ย้ำอีกครั้งว่าจังหวัดชุมพร
และนี่คือหุบเหววังบาดาน

ใช่แล้วนักท่องเที่ยวเขาก็จะเรียกที่นี่ว่า
เขาเทียนเหมือนซานจริงเป็นประตูสวรรค์ชุมพร
สถานที่ตรงนี้นะคะตั้งอยู่ที่บริเวณ
สำนักสงฆ์ถ้ำทานน้ำลอดหมู่เก้า
ตำบลทุ่งระยะอำเภอสวีจังหวัดชุมพร
ต้องบอกว่าตอนนี้ที่นี่กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่บรรดา
นักท่องเที่ยวเนี่ยต้องพากันมาสัมผัสบรรยากาศเลยนะ
เนื่องจากว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีหุบเขาภูผาสูง
ลับซับซ้อนกันแล้วก็ตั้งเด่นตรงาน
ท่ามกลางหมอกที่ขาวโพลนตลอดทั้งปี

เพราะที่นี่สูงกว่าระดับน้ำทะเลราว
สักห้าร้อยเมตรเลยค่ะครับอย่างที่บอกนะคะว่าลักษณะ
ภูมิประเทศคล้ายกับเขาเทียนเหมือนซาน
ที่ประเทศจีนนะคะการเดินทางขึ้นไปบน
หุบเหวังบาดานแห่งนี้ หุบเหวังบาดาน
ใช่เป็นด่านทดสอบพลังกาย
พลังใจค่ะเพราะว่านักท่องเที่ยวเขาจะต้องเดินเท้า
ตามขั้นบันไดนี่เห็นไหมบันไดแบบนี้ค่ะนี่
บันไดปูนขึ้นไปประมาณไม่มากคุณชนะ
พี่โสเจ็ดร้อยขั้น

ไหวไหมคุณโส

พยุงได้แล้วก็มีจุดให้พัก
แบบนี้ชมวิวทิวทัศน์ตลอดทางนะ

บอกเลยว่าพอขึ้นไปถึงด้านบนแล้ว

วิวแบบนี้ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ

และที่สำคัญนอกจากจะได้ชมวิวแล้ว

พระพุทธรูปสีทององค์ใหญ่นี่

เสริมสิริมงคลเสริมดวงเสริมบารมีกัน
และก็เชื่อกันว่าถ้าหากใครได้มากราบไหว้
คนไหนมีเคราะห์ก็จะช่วยปัดเป่าสะดอกเคราะห์
แคล้วคลาดปลอดภัยแก้ปีชงได้ด้วย

และถ้าใครอยากจะท้าทายความสูง
อยากจะไปเที่ยวชมธรรมชาติบรรยากาศดี
วิวแบบสามร้อยหกสิบองศาแบบนี้ไปกันได้
อย่าลืมเก็บรูปมาฝากเรากันด้วยนะคะ
แต่ที่สำคัญคุณต้องเตรียมพลังกาย

เพราะว่าตอนนี้อาจจะยังไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้นะพี่สงนะ

ที่เหมือนกับว่ายังมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยอีกเยอะ
ให้เราออกไปค้นหาออกไปเดินทางกันนะคะ